เช้านี้มีของขวัญมามอบให้เลยในวันคริสต์มัส
อะไร ใครที่มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่ในมือคงจะต้องดีใจกันแล้วนะคะ
เพราะว่าตัวใหญ่มากซานต้ากบงค่ะลดราคาน้ำมันหนึ่งบาททุกชนิด

ไม่ได้ลดแค่วันนี้วันเดียวแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ

คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานมอบของขวัญปีใหม่ล่วงหน้าเลย
ก็ถือเป็นของขวัญวันคริสต์มัสด้วยนะคะ
สำหรับการลดราคาน้ำมันทุกประเภท
เบนซินดีเซลลงไปเลยลิตรละหนึ่งบาทค่ะ

นายสิริจิรพงษ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกเลยนะคะว่า
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.
มีมติแล้วในการลดเงินจัดเก็บกองทุนน้ำมัน
สำหรับน้ำมันทุกประเภทในอัตรา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร
และขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมัน
อัตราค่าการตลาดน้ำมันอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร
ไปจนถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
เอาปีใหม่สากลยันปีใหม่ไทยกันไปเลย
ภายใต้เงื่อนไขที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
อยู่ในกรอบไม่เกิน ห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาเรล
ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันทุกประเภท
ลดลงวันนี้ในอัตรา หนึ่ง บาทต่อลิตรค่ะ
ก็อย่างที่บอกเป็นข่าวดีจริงนะคะ
เชื่อว่าจะทำให้ทุกคนตื่นมาแล้วยิ้มออก
ทุกคนจะขับรถกันมากขึ้น

จะขับรถออกต่างจังหวัดกันมากขึ้นด้วย

ส่วนปีหน้านะคะเขาคาดการณ์กันว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
น่าจะอยู่ในระดับที่ไม่เกิน หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาเรล
เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันขายปลีกของไทยในปีหน้าก็มีโอกาสจะลดลงอีกค่ะ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

พี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
เขามีนโยบายลดราคาให้สามบาทต่อลิตร
แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากการที่ราคาน้ำมันดิบลดลงค่ะ
เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะลดราคาน้ำมันลงเพื่อช่วยเหลือ

ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะเป็นผู้พิจารณาค่ะว่า
จะให้การช่วยเหลือในแนวทางอื่นแทนหรือเปล่า
หรือว่าอย่างไรเดี๋ยวอดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะคะ
แค่นี้ประชาชนก็เริ่มยิ้มออกนะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เรื่องของราคาน้ำมันมันเป็นต้นทุนเป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีพอย่างหนึ่ง
มันทำให้เรื่องของค่าโดยสารลดลงได้มันทำให้เรื่องของราคาสินค้าลดลงได้
ถ้าน้ำมันมันถูกลงแบบนี้